เรื่องนี้หน่อยค่ะเหตุการณ์เนี่ยจริงมันเกิดขึ้นแต่วันเสาร์

โกดังพลุที่นราธิวาสที่มันระเบิด
แล้วบ้านชาวบ้านแถวนั้นเวิ้งนั้นเป็นร้อยหลัง

ตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิต
จากเดิมที่เรารายงานสิบศพตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ

แล้วตอนนี้นะมันมีคลิปในมุมวินาทีระเบิด
หลายมุมเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เอามาลงเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อยค่ะ โอ้โหได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชมแล้วเห็นภาพ แต่คลิปสั้นมากนะพอระเบิดบึ้มไปแล้วกล้องหยุดไปเลยอะ มันเหมือนระเบิดปรมาณูย่อมๆ แล้วดูความเสียหายที่เกิดขึ้นสิอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะคะวินาทีที่โกดังเก็บพลุที่บ้าน

ช่างเขามีการต่อเติมใช่ไหมเขาเชื่อมเหล็กเขาออกเหล็กแล้วมันเกิดประกายไฟ
อ้าวไปโดนรังที่มันมีบรรจุดอกไม้ไฟอยู่อะค่ะ
หลังจากนั้นมันก็พลึบขึ้นมาแบบนี้
แล้วทั้งดอกไม้ไฟทั้งพลุที่อยู่ในนั้นมันเป็นโกดังเลยนะคุณผู้ชม
เยอะขนาดไหนเหรอสองคันรถ

เยอะขนาดไหนเหรอสองคันรถก็ห้าตันนะคะ
ตันนี่คือน้ำหนักประมาณสัก ห้าพัน กิโลกรัมนะ
เนี่ยแรงระเบิดมันก็เลยเหมือนกับเมื่อกี้ไงที่พี่ก๊อฟบอกว่าเป็นระเบิดปรมาณูเหรอ
รัศมีทำลายล้างไกลถึงสองกิโลเมตร อะ เนี่ย มุมสูงเนี่ย

ใช่ค่ะบ้านหลายหลังพังลงมานะแรงระเบิดเอ่ย
ทำให้ฝ้าเพดานประตูหน้าต่างมันแตกหมดค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องหนีตาย ตอนที่หนีตายเนี่ยมีจังหวะนี้ลองดูหน่อยค่ะ
ตอนนี้บ้านไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เหตุการณ์ระระเบิดผู้ระเบิดค่ะ
เราต้องหนี ตอนนี้ในบ้านคือเสียหายหมดแล้ว
มีคนตายหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ คือที่บ้านเนี่ยพังหมดเลย
ที่บ้านไม่เหลืออะไรเลย มาลากิโกนุ่มอะไรก็หนุ่มก็ใจกินมา
ที่บ้านไม่เหลืออะไรแล้ว ผู้ระเบิดค่ะ ในห้องนอนในบ้าน เสียหายหมด
โอ้โห แล้วดูน้ำเสียงเธอเห็นไหม
คือร้องไห้ไปด้วยอารามคนตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วมันแบบไม่ได้ตั้งตัวคุณผู้ชม
มันแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วสภาพคือแบบนี้เลยค่ะ
เธอถ่ายคลิปไปก็ร้องห่มร้องไห้ไปด้วยนะคะ
ซึ่งแรงระเบิดเนี่ยบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะ
ได้รับความเสียหายเนี่ยที่บอกว่าเวิ้งนั้นทั้งเวิ้งค่ะ
รวมแล้วสองร้อยเก้าสิบหลังคาเรือนนะคะ
ไม่ใช่แค่บ้านคนนะสถานที่ราชการต่างโรงเรียนเอ่ยโรงพัก
ก็ได้รับความเสียหายแล้วยอดผู้เสียชีวิตนะคะ
ตอนแรกเราก็รายงานไปสิบศพตอนนี้เพิ่มเป็นสิบสองศพแล้ว
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะคะ
รายยังไม่ทราบชื่ออยู่ระหว่างการส่งชิ้นเนื้อ

เพราะว่าคือก็รู้เพศรู้แค่หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
แล้วก็ไม่ทราบเพศอีกหนึ่งนะคะ
แสดงว่าคือแบบมันโดนฉีกร่างจากแรงระเบิดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สิบ ราย
แล้วก็อาการสาหัสหนึ่งรายค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสิบสองชีวิตที่ศูนย์ไปอะ
จากสิบสองเนี่ยมาจากครอบครัวเดียวกันนะ

คุณอักเมาดอลล้อเนี่ยเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้สูญเสียครับ
เสียไปห้าชีวิตมีทั้งภรรยาลูกชายสี่ขวบลูกสาวแปดเดือน
พ่อตาน้องเขยไปหมดเลย

แล้วบ้านเขาก็ไม่เหลือซากเลยอะพี่น้ำแข็งพี่ก๊อฟ

แล้วที่เราบอกไงเด็กแปดเดือน
ยังเล็กอยู่เลยค่ะยังเดินไม่ได้เลยด้วยซ้ำ

เขาเล่าทั้งน้ำตาเลยนะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผมเนี่ยพานักเรียนไปแข่งฟุตบอลที่ต่างจังหวัด
มารู้ข่าวเอาตอนที่รองผอโรงเรียน

ผมรีบกลับบ้านมาเลย มาเห็นสภาพบ้าน ใช่

คนที่สูญเสียหมดทั้งชีวิตแล้วครับ
มันหมดหมดจริงๆอะหมด หมดทั้งบ้านแล้วหมดทั้ง ทั้งคน มันไม่เหลืออะไรเลย
จะให้เจ้าของมาคุยมาเคลียร์ เพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านผมอย่างเดียว
เยอะ รอบรอบ รอบๆโกดังที่เกิดความเสียหายแล้วก็ต่อชีวิต
โดยความประมาทของเขาเองนะครับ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
ไหนอ่ะแล้วส่วนที่กระเด็นนั้นน่ะเป็นแขนค่ะคุณผู้ชมไปติดอยู่บนต้นไม้แล้วรู้ไหมว่าท่อนแขนนั้นน่ะเป็นท่อนแขนของช่างเชื่อมช่างเชื่อมที่กำลังทำงานอยู่ช่างเชื่อมเหล็กอ่ะแล้วประกายไฟอ่ะมันไปโดนกล่องที่เก็บผู้ต้นเหตุของระเบิดครั้งเนี้ยถูกต้องเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุอ่ะคุณผู้ชมวันวันเสาร์วันหยุดยาวต่อเนื่องคือไม่มีคนอยู่
คนไม่อยู่อะซ่อมละกันต่อเติมละกันไปทำชั้นวางของไปทำอะไรเนี่ยนะคะแล้วมันต้องออกเหล็กก็เลยกลายเป็นเหตุสลดแบบนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆกับโกดังเก็บดอกไม้ไฟเก็บพลุเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเ คยแจ้งเตือนเคยบอกทางผู้ประกอบการเคยบอกเจ้าหน้าที่แล้วนะว่ามันอันตรายเอาไอ้พวกพลุดอกไม้ไฟเนี่ยมาเก็บไว้ในชุมชนแต่เครับ หมือนกับว่าทุกฝ่ายเพิกเฉยแล้วครั้งนี้มันเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่อยากให้ภาครัฐเนี่ยบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับผู้ที่ประกอบธุรกิจเหล่านี้ด้วย

ไปดูบ้านและร้านค้าของเจ้าของโกดังนั่นน่ะ จะไปดูหน่อยว่ามีอะไร ชาวบ้านตกใจคุณผู้ชมฮะไม่ ตกใจได้ไงเจอดอกไม้เพลิงพลุประทัดอีกตันหนึ่ง ยังอยู่ในเนี้ย ไปตรวจค้นบ้านพักและร้านค้าของเจ้าของโกดังที่ชื่อว่าคุณสมปองนักกุลครับห่างจากโกดังที่ระเบิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิอืม ค่ะ ทำไมอะอุ๊ย บเมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็ใช้กุญแจจากลูกน้องที่เป็นผู้ดูแลร้านแล้วก็บ้าน
อาคารพาณิชย์สองชั้นสามห้องเนี่ยอันนี้เป็นร้านจำหน่ายเบ็ด
และอุปกรณ์ตกปลาไปตรวจยึดดอกไม้เพลิงได้อีกจำนวนหนึ่ง
ก็เลยต้องทำการเคลื่อนย้ายดอกไม้ไฟที่ตรวจยึดทั้งหมด
ไปเก็บรักษาไว้ในค่ายกรยานิวัฒนาต่อไป
ครับ ทางคดีแล้วว่ายังไงบ้าง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสก็บอกว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะมีความผิดที่เข้าข่ายในสามข้อหาหลักๆครับ
หนึ่งคือการกระทำให้เกิดการระเบิด
มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย
สองคือความผิดในเรื่องของการครอบครองจำพวกระเบิดเพลิง
และพื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะ
ในเรื่องความมั่นคงในการจำหน่ายดอกไม้เพลิง
ซึ่งขณะนี้ยังติดต่อนายสมปองนกุลเจ้าของโกดังยังไม่ได้ครับ
ก็เลยออกหมายเรียกให้เขามารับทราบข้อกล่าวหา
จากเหตุการณ์โกดังระเบิดครั้งนี้เนี่ย
มันก็มีสองเหตุการณ์ใกล้ๆกันคุณผู้ชมทั้งที่นราธิวาสและเชียงใหม่ครับ
ทำให้อธิบดีกรมการปกครอง ส่งหนังสือด่วนที่สุด

เขาส่งหนังสือด่วนที่สุดสั่งการในอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศไทยนี่แหละ
ให้ควบคุมตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตทำสั่งนำเข้าหรือขายดอกไม้เพลิง
ว่ามีการขออนุญาตถูกต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดหรือไม่
รวมทั้งสั่งให้เร่งตรวจสอบสถานที่ที่อาจเป็นโกดังเก็บดอกไม้เพลิง
หรืออาคารลักลอบเก็บดอกไม้เพลิง
แล้วต้องรายงานให้กรมการปกครองทราบภายในห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะ
คือเมื่อวานนี้ต้องมีการรับทราบแล้วว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เขาโพสต์เฟซบุ๊กด้วยบอกว่าตัวเขาและพระเก้าไกล
ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้และขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน
รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานและอาสาสมัครทุกคน
ให้เร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนโดยเร็วที่สุดครับ
ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์นี้เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบต่อไป
โดยนายรอมดอนปันจอครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเก้าไกล
และคณะทำงานจะมาร่วมติดตามความคืบหน้า
และแจ้งให้ทราบในนามพรรคต่อไปด้วยครับ ค่ะ